ครับ ใช่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งภาพดีๆที่เรามาเรียกความสดใสกัน
ภาพนี้ดีจริงนะ สำหรับเช้านี้นะคะ ใช่ สวยฮะ
ส่วนภาพต่อไปสุดท้ายแล้วดีแหละ
แต่ว่าตอนต้นอาจจะหวาดเสียวไปสักนิดนึงอะไรอะ

เพราะว่ามีลูกแมวสามตัวตกซอกตึกนานสามวัน

เจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยเหลือไว้ได้นะคะ
ทันทีที่กู้ภัยได้รับแจ้งว่า
มีลูกแมวตกลงไปในซอกตึกค่ะ
เจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุหน้าพระรานจังหวัดปฐุมธานี

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในบ้านเลขที่ สิบสองทับหนึ่ง
ภายในซอยคลองหลวงสิบสามจังหวัดปฐุมธานี
ทำเป็นเชือกบ่วงคล้องคอลูกแมวสามตัว
ช่วยขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ก็เป็นวิธีการที่เจ้าหน้าที่เขาพยายามที่จะช่วย
นี่ออกมาตัวเล็กนิดเดียวนะคะ
เป็นลูกแมวสีน้ำตาลอ่อนอายุยี่สิบวันค่ะ

ตัวเขาก็ยังสั่นอยู่เพราะว่าติดนานสามวัน

แต่ช่วยยังไงนะซอกกันเล็กกันนิดนึงนะ
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องมาช่วยไว้นะคะ
ก่อนหน้านี้มีชาวบ้านได้ยินเสียงนี่แหละ
เป็นเสียง จะเอาไปเลี้ยงเลย แล้วจะตั้งชื่อว่าอะไรครับเนี่ย อ๋อบุญ นี่เขาร้อง นี่เสียงผมนะ ไม่ได้เสียง แมวนะ ใช่ เลย อ๋อเหรอ

พอได้ยินนะคะก็เลยรีบโทรไปช่วยทันทีนะคะ

บุญสดีชาวบ้านที่อยู่ในระแวกใกล้เคียง
เห็นลูกแมวตัวนี้เกิดความสงสาร
ขอไปเลี้ยงเลยโชคดีจริงนะคะ
ตั้งชื่อให้ด้วยว่าเจ้าบุญรอด

เขามีตั้งสองสามตัวก็ อ๋อเขาเอาไปเลี้ยงหนึ่งตัว น่าจะ เขาไป
มีความรู้สึกว่าก่อนหน้านี้ทำเสียงแมวน้ำก็เหมือนกันนะ อย่างเงี้ยเหรอ?
ทำได้หลายอย่าง เลี้ยงสัตว์เนี่ยนะ